คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับราย
การนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ สนับสนุ
โดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue
ทาวเวอร์ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สุดสัปดาห์วันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ
กลับมาพบกับการแข่งขันเพลงลูกทุ่ง
ที่สุดจะตื่นเต้นและได้ความรู้สาระ

ให้ล้าน

พร้อมจะพุ่งไปคว้าเงินล้านนะคะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบแปด
นางสาวเป๊กกี้ศรีธัญญา

คนหรือเสาไฟฟ้าคะตรงเหลือเกิน

วันนี้ดิฉันยินดีและดีใจเหลือเกิน
ที่ได้ตำแหน่งนางงามร้องได้ให้ล้าน

ล้อเสียหลักยังหักหลบ
แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดี

เคยผ่านเวทีนางงามมาหลากหลายเวที
อันนี้ที่ได้ล่าสุดนี่ครบสิบแปดมงกุฎพอดี

ที่บ้านมีสิบเจ็ด ดีมากครับ ครบที่
แปดเมื่อไหร่แสดงว่าสำเร็จจบหลักสูตรออกไปหากิน
จะไม่ไปประกวดที่ไหนอีก นอกจากได้นางงามแล้วยังได้อีกตำแหน่งหนึ่งพ่วงด้วย แล้ว

เอ่อโทษนะคะในสตูใครมีบิดโกนบ้างอยากโกนขนอันนี้ทิ้งมากเลย

ก่อนที่จะมาคุมไหล่ของนางงามเนี่ย

ได้ไหม

ติกแล้วอะไม่เอาไม่กระโดดเยอะค่ะ

ถามว่าวันชีวิตปกติเป๊กแต่งแบบนี้ไหม
บอกเลยว่าเป๊กแต่งแบบนี้เลย

เขาบอกบ้าไม่แตกต่างกันเลยอะ
เรื่องชุดเนี่ยเราไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของรายการทีวีนี่นะครับ

ชุดเลิศที่สุดในวงการทีเดียวนะฮะ

ก็เทียบเท่าทั้งห้าท่านข้างล่างไม่ได้สิคะ

คุณสังคุณทิพย์คุณแชมป์คุณแอมและคุณนิกค่ะ
นี่คือโฉมหน้าผู้ที่จะมาคว้าเงินล้านในรายการของเรานะครับ
ก็เป็นผู้ที่รออยู่นะครับ
ถ้าคนข้างบนนี้พลาดพลั้งเสียจังหวะไปเมื่อไหร่

บอกเลยว่ามีหน้าเก่าเหลือเพียงท่านเดียวนะคะ
เพราะว่าเราทำการล้างป่าช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะคะคือคุณผู้ชมถ้าพลาดไปเพียงสัปดาห์เดียว
เปิดมาอีกทีเปลี่ยนไปหมดแล้ว

เหลือคุณสังคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงสถิตอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน

ยังยืนหยัดยังเข้มแข็งอยู่ตรงนี้
เพราะว่าที่เหลือนี่หน้าใหม่หมดเลยนะฮะ
คุณทิพย์เองก็เพิ่งขึ้นมาเติมนะฮะ
แล้วเขาคนนี้ล่ะคะคุณป่าที่กำลังจะขึ้นมา

จากรักษาเบาหวานใส่ฟันหรือเปล่าไม่รู้
อ่าฮะก็เอาไปดูแลครอบครัว
เอาเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเขาบอกโอ้บางทีวันนั้นข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้อแล้ว
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยดูจากสุขภาพร่างกายแล้วก็ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันมาแข่งในรายการของเราเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไป
ต้องคอยดูแลแต่ว่าใจเขาสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังต้อนรับขวัญใจชาวทุ่งคนนี้หน่อยค่ะ
คุณ สิงเสน่ห์ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีสวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
มายืนตรงกลางนี่ที่ของคุณสิงเสน่ห์นะครับ หลังจากเกิดอาการภาวะเบาหวานแทรกซ้อนหลังจากลงจากเวทีไปเป็นยัง
ไงคะลุงสิงเสน่ห์มัน มาไม่บอกไม่กล่าวมันตึ๊บ
มาเลยครับ ตึ๊บมา ไม่โทรมานัดเราล่วงหน้าก่อนนะเบาหวาน พอดีหาหาเบอร์โทรไม่เจอจ้ะ อ๋อ หาเบอร์โทรเราไม่เจอ มาแล้วเป็นยังไงคะอาการหน้ามืด

มันมาแบบกระทันหันมันตึ๊บในสมองเราเลยอย่างนี้
ฝ้าไหมตาพร่ามืดไหม อืม ก็มีมีมั่งครับ
ถ้าอยู่ดีมันเป็นฉุกเฉินอย่างนี้เกิดหน้ามืดนะ
ให้ยืนใกล้ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟเข้าไว้
พอมันมืดเราเปิดมันมืดเราเปิดมันมืดเราเปิด

แหมนึกว่ายืนใกล้ปลั๊กไฟแล้วพอตึ้งไปเอามือแหย่ปลั๊กจะได้ จะได้ตื่นขึ้นมา

นี่สู้นะสู้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะ
เรามีน้ำหวานมียาดม
มีพนักงานคอยดูแล
บอกเลยไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวบริการให้เต็มที่แต่ว่าอยากให้ลุงสิงห์เสน่ห์ทำให้เต็มที่ร้องให้เต็มที่ร้องให้ได้
ครบสิบแล้วหยิบเงินล้านกลับบ้านไปนะคะ
จ้ะถ้าบุญมีวาสนาส่งจ้ะ จ้ะ
แกเป็นคนที่เรียกว่าสบายชาวบ้านชาวบ้าน

รุ่นก็ชอบเพราะเป็นคนงามที่จิตใจจิตใจที่เป็นคนจิตใจดี
เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณสิงเสน่ห์นะครับ
เอาเงินล้านจากรายการของเราไปให้ได้นะครับ
เราพร้อมที่จะช่วยทุกอย่างนอกจากเรื่องร้องเพลงเท่านั้นแหละ
ที่ลุงสิงเสน่ห์ต้องร้องเองนะ
ตอนนี้ท่านแทนรายงานให้ทราบ
คุณสิงเสน่ห์มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วแน่
แน่หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นเลยนะหนึ่งหมื่นนี่เยอะกว่าตอนที่ได้ติ๊บครั้งแรก
ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นแล้วผ่านไปสองเพลงแล้ว

เพลงที่สามนี่มูลค่าสองหมื่นบาท

เรามาฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลย

กำลังท่องเนื้ออยู่ครับ อินโทร

ทั้งละนาดทั้งปีทั้ง

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ
อาจจะเห็นว่าเวลาลุงสิงเสน่ห์

เราไม่ได้สโลนะคะแกสโลด้วยตัวแกเองนะคะค่อยๆ

น้ำยาดมเอาอะไรไหม
ยังครับ เอายัง โอเคยัง ยัง ยัง ยัง ก่อนยังไงครับฟังอินโทร
เพลงเมื่อกี้ไปแล้วรู้จักไหมครับ ครับแล้วเพลงนี้เคยร้องไหมครับ รู้รู้จักอยู่ครับ ก็เคยร้องหลายปีแล้วครับครับ จ้ะ จ้ะหลายปีแล้วนะ เมื่อกี้ท่องเนื้อแล้ว หรือฟื้นแล้วหรือฟื้นแล้วหรือฟื้นไปถึงถึงจบเพลงหรือยัง นะฮะ ท่อนเดียวแล้วท่อนอื่นล่ะ ค่ะแค่ท่อนเดียวครับ ได้ท่อน เดียวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ท่อนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาท่อนแรกก่อน มั่นใจหรือเปล่าถามก่อนเลย โอ้ยน่ากลัวห้าสิบห้าสิบนะ ก็ห้าสิบห้าสิบครับ ตอนนี้นะครับเพลงที่

นี่อุ้ยเขาบอกไม่ใช้แล้วสลัดหัวเหมือนนักมวยก๊อฟอย่างนี้เลยเมื่อกี้
นี่นี่เอานวดนวด
ลงนะครับคุณสิงเสน่ห์นะครับจะร้องเพลงที่สามนะครับ

มั่นใจไหมคะว่าเพลงอะไรทราบไหมคะ
ถ้าทราบอย่าลืมนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเราเล่นเกมไปกับเราค่ะ
ลุงยืนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเป๊กนวดไหล่ให้
เคยเคยไปเที่ยวร้านอาหารไหมเวลาเข้าห้องน้ำแล้วเขาจะมีคนมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่เดี๋ยวทำให้ดูสมมุติเราไปเที่ยวร้านอาหารเขาจะมีคนเป็นผู้ชาย
เขาก็จะมายืน มานวดนี่ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ก้มหัวครับก้มหัวครับ

คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน
วใจเออมันสั่น มันใครมาหั่นขั้วใจ
ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาดแล้วเอ่ย
นอนไม่หลับจับใจหา
เต้นไวเหมือนมีใครเคียน
มองกี่ครั้ง เห็นเขานั่งจูจี
โทครายเฮอกันนี
ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม
ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาดแล้วเอ่ย

ไอ้
นั่งเลยต้องนั่งต้องนั่ง

คุณป่าคะไม่คิดเลยค่ะ
นี่ตอนร้องใจจะขาดผมก็

ค่ะ กลัวแกจะขาดใจไปเลย

ว่าถ้าแกร้องครบสิบแล้วเพลงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย

โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
สู้

โอ้โหคิดว่าทางบ้านนี้ก็กำลังเชียร์คุณสิงเสน่ห์อยู่กัน

ตอนนี้ไม่นึกถึงต้นฉบับเลยนึกถึง

มันมีปั่นก็หั่นนี่แหละครับ

ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณสิงเสน่ห์นะครับ

ในเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

และก้าวไปสู่เพลงที่สี่แต่ถ้าไม่สำเร็จ

คุณสิงเสน่ห์ร้องได้

มูลค่าสองหมื่นบาท
นะครับ คุณสิงห์เสน่ห์

ร้อง